กลับมาติดตามข่าวจากไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะคะ
สำหรับกรณีที่รถบัสนักศึกษาตกเหวที่ปราจินบุรี
จนทำให้ครูและนักเรียนเสียชีวิต หก คน
แล้วก็มีนักเรียนได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากเนี่ยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับอุบัติเหตุในครั้งนี้
จากน้องนักเรียนหญิงคนหนึ่งน้องเขาอยู่ในรถบัสคันที่เกิดเหตุนะคะ
น้องเขาบอกว่าขณะที่รถบัสไปชนข้างทาง
ก่อนที่จะตกลงไปในเหวน้องเขากระเด็นออกมานอกรถ

น้องก็เลยรอดชีวิตแต่ว่าก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
ทางญาติทางครอบครัวก็เดินทางไปรับตัว
เพื่อนำตัวไปรักษาต่อที่ทางภูมิลำเนาของแต่ละคนแต่ละพื้นที่ค่ะ
ผู้ปกครองญาติพี่น้องของเด็กนักเรียนโรงเรียนพังทุยพัฒนศึกษา
ที่บาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุรถทัวร์ตกเหวที่จังหวัดปราจีนบุรี
เดินทางไปรับบุตรหลานนะคะที่โรงพยาบาลนาดี

เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
พร้อมนายนพดลงามเหลือนายอำเภอนาดี
และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องช่วยกันจัดรถตู้สองคัน
นำส่งนักเรียนเดินทางกลับไปรักษาตัวที่บ้านในจังหวัดขอนแก่น
ใช้เส้นทางถนนมิตรภาพสระบุรีนครราชศรีมา
ขณะที่ศพครูและนักเรียนหกคน
ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตเดินทางไปรับศพกลับภูมิลำเนา
เพื่อนำไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติที่ต้องสูญเสียบุตรหลานค่ะ
โดยรถของมูลนิธิสัจจะพุทธธรรมได้นำส่งศพให้กับญาติ

ส่วนผู้ที่บาดเจ็บสาหัสที่ยังคงเหลืออยู่

ยังอยู่ที่โรงพยาบาลกบินบุรีโรงพยาบาลนาดี
และโรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยาอภัยภูเบศร
เบื้องต้นนะคะหลังจากนักเรียนเดินทางกลับถึงบ้านที่จังหวัดขอนแก่น
นางสาวขวัญพรวันสุนทร
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
โรงเรียนพังทุยพัฒนศึกษาจังหวัดขอนแก่น

น้องเขาออกมาเปิดเผยนาทีชีวิต
เหตุการณ์อุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะ

ข้างหลังมันห้องเครื่องมันไหม้อะค่ะ

เด็กมันเดินไปหาคุณครูว่าจะไปบอกคุณครูว่า
ห้องเครื่องมันมีกลิ่นไหม้ยัง
บอกไปบอกยังไม่ถึงสองอาทิตย์ก็รถก็พลิกคว่ำเลยค่ะ
กระจกมันแตกแล้วหนูก็เลยกระเด็นออกจากหน้าต่าง

ก็เลยรีบปีนขึ้นมาเพราะว่าไฟมันช็อตตรงหน้ารถ

ทางครอบครัวของน้องขวัญบอกว่าดีใจมากนะคะ
ที่ลูกสาวรอดชีวิตกลับมาได้
จากเหตุการณ์นี้น้องขวัญบอกว่ายังกลัวยังภาวะอยู่
ไม่กล้าจะขึ้นรถทัวร์อีกแล้วค่ะ

พร้อมนายสุภาชัยลีเขาสูงนายอำเภอน้ำพอง
เข้าเยี่ยมให้กำลังใจกับญาติของนายอธิพงศ์รามริ่ง

นักเรียนโรงเรียนพังทุยพัฒนศึกษาที่เสียชีวิต

แล้วก็สอบถามอาการบาดเจ็บของนักเรียนคนอื่นๆด้วย
ขณะเดียวกันนางพัชดาพรจันพิทักษ์
แม่ของนายกิติพงศ์ที่เสียชีวิตจากเหตุรถทัวร์ตกเหว
บอกว่าก็เริ่มทำใจได้บ้างค่ะหลังศพลูกชายกลับถึงบ้าน